วันนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับ
จากการแอบลักลอบต่อเติมอาคารของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้โรงเรียน
แล้วเครนนั้นเกิดหักทำให้นั่งร้านหล่นลงมา
โดนหลังคาโรงยิมจนพังถล่มนะครับแล้วก็นักเรียนบาดเจ็บไปนับสิบคน
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ คือตอนนี้ท่านยอมรับว่ามันเป็นความบกพร่องของ ผมผมยอมรับอยู่แล้ว
ผมก็พูดเนี่ยถามในทุกช่องผมบอกแล้วผิดเดี๋ยวผม ต่อไปนี้ถ้าตะปูตอกได้ยินเสียงตะปูแม้แต่ต้นเดียว
ผมเอาเรื่องทั้งเขตเลย บอกแล้วเนี่ยสื่อทุกคนได้ยินหมด นะครับโอเคนะเดี๋ยวแก้ไขให้อยู่แล้ว ท่านท่านรับปากว่าจะไม่ จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก นี่ไง ก็บอกแล้ว ไม่ต้องเหตุการณ์อย่างนี้
ตอกตะปูอันเดียวผมย้ายหมดทั้งเขตเลยเอางี้ นะเนี่ยสื่อได้ยินทุกคน

ได้ให้คำมั่นสัญญากับนางซีลินดาจงอุดมเริก

หลังลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเครนก่อสร้าง
ต่อเติมรีโนเวทคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านบางรักกรุงเทพมหานครถล่มลงมา
ทำให้เศษวัสดุล่วงหล่นใส่อาคารของโรงเรียน

นักเรียนหญิงบาดเจ็บทั้งหมดสิบคน
ล่าสุดทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้ว
มีเพียงแต่เด็กหญิงหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสกระโหลกศีรษะร้าว
ยังคงเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลเลิศสิน
ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่า
อาคารดังกล่าวไม่มีวิศวกรที่เชี่ยวชาญคุมงานก่อสร้าง
และลักลอบฝ่าฝืนดัดแปลงอาคารไม่ถูกต้องตามที่ขออนุญาตไว้
โดยสำนักงานเขตสั่งระงับให้หยุดการก่อสร้าง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแต่ก็ยังฝ่าฝืน
ยืนยันว่าจะเอาผิดทั้งผู้ประกอบการและผู้รับเหมา
ดำเนินการลงโทษให้ถึงที่สุด
ทั้งนี้จุดเกิดเหตุคือโรงยิมของโรงเรียนอสัมชันคอนแวน
ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้า ซอยเจริญกรุง สี่สิบ ซอยโอเรนเต็น

ซึ่งหากมองหันเข้าด้านหน้าโรงยิม
อาคารก่อสร้างจะอยู่ทางซ้ายมือด้านหลังห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตร
คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
เป็นภาพจุดเกิดเหตุซึ่งขณะนั้นนะครับ
เด็กนักเรียนจำนวนกว่า สี่สิบ คนนะครับ
ก็กำลังนั่งเรียนวิชาภาระศึกษากันอยู่นะครับ
ซึ่งระหว่างที่กำลังนั่งเรียนอยู่นั้นนะครับ
ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงดังปั้งขึ้นหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ
ก็ได้เห็นแผ่นเหล็กจำนวนกว่ายี่สิบแผ่นนะครับ
ล่วงหล่นลงมาใส่เด็กจนได้รับบาดเจ็บครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสอาสนวิหารอสัมชันเปิดเผยว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุวัสดุก่อสร้าง
ตกลงมาใส่อาคารโรงเรียน
แต่ที่ผ่านมาเกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้วกว่าสี่ครั้ง
มีพวกเศษหินเศษปูนวัสดุต่างๆหล่นลงมา
ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

ทั้งคุยกับบริษัทลิเวอร์กาเดน
ทั้งคุยกับเขตโยธาบังลักษณ์นะครับ
ทั้งมีการแจ้งความที่สอนอบางรักษ์ด้วย
แจ้งความนี้ประมาณสองครั้งแต่เหตุเกิดทั้งหมดสี่ครั้ง
เขาก็สัญญาว่าจะปรับปรุง
สัญญาว่าจะระมัดระวังมากขึ้น

แล้วก็หนึ่งในข้อสัญญานั้นเขาก็บอกว่า

แต่คุณนักข่าวก็เห็นนะครับว่าวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาแอบก่อสร้าง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยบอกกับโครงการตั้งนานแล้วบอกว่า
อย่าให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเด็กเลย
ทรัพย์สินอันนี้เราเราพอพูดกันได้
แต่พอเป็นชีวิตคนหรือความปลอดภัยของเด็กเนี่ยเรื่องสำคัญ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางผู้ใหญ่เขาก็พูดมาแล้วนะครับว่า
ถ้าโครงการนี้เขายังไม่สามารถที่จะดูแลลูกน้องเขาได้นะ

ผมก็มั่นใจว่าอาจจะมีเด็กบาดเจ็บมากกว่านี้เยอะ
ใช่เพราะว่ามันอาจจะลงมาเต็มโดยไม่มีอะไรป้องกันเลย

แม้จะไม่พร้อมให้ข้อมูลใดๆกับสื่อ

ว่าจะดูแลนักเรียนให้ดีที่สุด

ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เชื่อว่า
ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
นฤบุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน